กำลังแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน
และทะเลจีนใต้แล้วก็ได้ปะทะกับมวลอากาศร้อนของไทย
จึงทำให้หลายพื้นที่เกิดพายุฤดูร้อนฝนฟ้าขนองและก็ลมกระโชกแรง
อย่างภาพที่เห็นคุณดูสิต้นไม้ใหญ่ยังปลิวขนาดนี้ค่ะ
นี่ค่ะก็เลยทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านในหลายพื้นที่
ได้รับความเสียหายกันทั่วหน้ารวมไปถึงคุณนารีนามเดชนะคะ
อายุห้าสิบสี่ปีเธออยู่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์แปดหมู่ห้าตำบลวานอนนิวาส
อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนคร
เขาได้รับความเสียหายจากพายุเหมือนกันเลยค่ะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่เกิดฝนตกแล้วก็ลมแรงเนี่ยนะ
เธอกำลังดูแลสามีซึ่งสามีเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ดูแลสามีอยู่แล้วจู่ก็เกิดเหตุไม่คาดฝัน
ก็คือลมพายุได้หอบเอาหลังคาบ้านของเธอไป
แบบนี้ค่ะเปิดเปลืองเลยค่ะแรงมากแล้วนับว่ายังโชคดีนะคะที่เธอยังคงมีสติ
ทั้งนี้นะคะผลกระทบของพายุเองก็ส่งผลให้เสาไฟฟ้าหักโค้นไปสิบสองต้น
ทำยังไงอะไฟดับทั้งเมืองค่ะคุณมันแบบระเนระนาดกันไปแบบนี้
ล่าสุดนะคะร้อยตรีรวยรุ่งใครบุตรนะคะนายอำเภอสว่างแดนดิน
ก็ออกตรวจสอบแล้วแล้วเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ไฟฟ้าทำการแก้ไขอย่างเร่งด่วน
คาดว่าน่าจะจ่ายกระแสไฟฟ้าได้ในช่วงบ่ายนะคะ
ยังไงก็นะขอให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่เนี่ยปลอดภัย
แล้วก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วด้วยนะคะเห็นใจเหมือนกันเนาะ ช่วงนี้ ค่ะ
ใช่เวลาพายุมันพัดมามันก็พัดแรงพัดเร็วแบบนี้แหละ
เพราะฉะนั้นเราดูสิ่งปลูกสร้างของเราให้ดี

พร้อมกับพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นในช่วงหน้าร้อนนี้ต่อด้วยนะคะ